ผู้หญิงคนหนึ่งไปโรงพักเลย
บอกคุณตำรวจช่วยมาจับให้หน่อย
จับอะไรจับผีฮะ
มันอุดปากไม่ให้ฉันกินอะไร
มันนั่งทับตัวทำให้ฉันปวดเนื้อปวดตัวไปหมด
มันบีบหัวฉันทำให้ฉันเนี่ยโอ้โหปวดหัวไปหมดเลย
ทีนี้ครับตำรวจก็ปวดหัวเหมือนกัน
ทำไงดีนะจะช่วยประชาชนตาดำคนนี้ได้
ก็เลยแนะนำไปหาหมอศัยศาสตร์ไหม
หรือไม่ก็ไปโรงพยาบาลด้วยให้หมอดูแลเรื่องจิตใจด้วย
ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับผู้หญิงคนนี้คุณ
ผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ค้าขายข้าวต้มอายุสามสิบเก้าปี
บ้านเธออยู่ที่ตำบลยมอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
ทีมข่าวเราคุยกับเธอแบบเกือบครึ่งชั่วโมง

ใช่เธอเล่าให้ฟังนะฮะบอกว่าเธอไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ก็เลยต้องเดินทางมาขอพึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สพวังหงษ์แห่งนี้
อยากจะให้ตำรวจช่วยหน่อยจับผีให้หน่อยนะฮะ
เพราะตอนนี้ร่างกายของเธอเจ็บปวดรวดร้าวไปหมดทั้งตัว
ผีนะคุณมันบีบตับบีบไตบีบหัวใจ
เคยทั้งกินยาหมอคือหมอศัยศาสตร์นะเคยทั้งไปรดน้ำมนต์

อู้ภาษาเมืองให้ฟังนะฮะเธอบอกว่า
โอ้ตะกอนเนี่ยข้าเจ้าเนี่ยจะได้เป็นร่างทรง
จะเป็นร่างทรงจะเป็นร่างผี
คือผีอยากให้เธอเป็นร่างทรง
พยายามเข้าสิงเธอมาตลอด สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมานะฮะ

เธอไปเคยเข้าพิธีครอบครูใช่ไหม

หลังจากนั้นเท่านั้นแหละครับช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย
เริ่มรู้สึกว่ามันมีผีหรือวิญญาณร้ายเนี่ย
พยายามจะมาเข้าร่างโดยไม่รู้ว่าวิญญาณร้ายนั้นเป็นใคร
แต่ความรู้สึกของเธอเธอไม่อยากเป็นร่างทรงร่างผีไงคุณ
ก็เลยขัดขืนไม่ยอมให้เข้าร่าง

ทีนี้ไปหาหมอเมืองหมอเกี่ยวกับศัยศาสตร์เนี่ยนะฮะ
หมอเมืองก็รดน้ำมนต์ให้อาการหายไปชั่วครั้งชั่วคราว
พอเดือนพฤษภาคมนะอาการมันกลับมาอีกแล้วคุณ
โอ้โหปวดหัวปวดเนื้อปวดตัวกินอะไรไม่ได้เลย

และถ้าเธอรู้สึกว่าเธออ่อนแอนะคุณ

เหมือนผีมันเริ่มไกลเข้ามาในร่างแล้ว
คือเสียงจะแหบจะแห้งไม่เหมือนเสียงผู้หญิงอย่างนี้
เหมือนแบบว่าผีมันเริ่มเข้ามาแล้วกำกลายแล้วนะฮะ
พอเธอตั้งสติได้ตัวเธอก็จะเป็นปกติ
เหมือนเธอแบบว่าต่อสู้กับผี อยู่ไง ทีนี้ครอบครัวของเธอก็ไม่อยากให้เธอไปไหนนะ ต่อสู้ได้ อา
ตอนนี้ภายในร่างกายเธอบอกโอ้โหเหมือนผีมันทำร้าย
จนเจ็บระบมไปหมดแล้วนะฮะ
บางครั้งถึงขนาดแบบตาลืมไม่ขึ้น
บางทีลืมได้นะแต่มองไม่เห็น
หรือบางทีล้มทั้งยืนเลยฟังเสียงเธอเล่านะ
ตำรวจเนี่ยจนปัญญาจริงนะฮะแล้วก็การมาแจ้งความที่
เรื่องไว้ยังไงที่จะให้ไปตามจับผีนะครับ
แต่ทีนี้ครับตำรวจก็แนะนำ
บอกให้ไปหาพระเพื่อขอรดน้ำมนต์
หรือไม่ก็ไปหาอาจารย์ที่มีวิชาช่วยขับไล่สิ่งอัปมงคล
แต่ก็เตือนนะฮะว่าระวังนะเดี๋ยวจะถูกหลอกเอาทรัพย์สินไป
ทางที่ดีสุดไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะ

ล่าสุดเมื่อเช้านี้ผู้สิทธิ์ของเราลงพื้นที่
ไปพบกับผู้หญิงคนนี้อีกครั้ง
แล้วก็พบกับผู้เป็นพ่อของเธอ
เป็นพ่ออุ๊ยวัยเจ็ดสิบสองปีแล้วนะครับ

ลูกสาวและครอบครัวทำงานอยู่ต่างจังหวัด
ลูกสาวมีอาการไม่สบายคล้ายกับโดนมนต์ดำ
ซึ่งครอบครัวก็เชื่อนะก็เลยไปรับมารักษา
ด้วยวิธีทางศัยศาสตร์นี่แหละจนหายแล้วหมด

จากนั้นเมื่อเดือนเมษายนลูกสาวมีอาการหนักอีกนะครับ
ก็คาดว่าวิญญาณมันต้องการที่จะเข้าร่างนะฮะ
แล้วก็ลูกสาวทำมาค้าขายไม่ได้เลย
เพราะจริงต้องไปขายข้าวต้มใช่ไหมที่ตลาดเนี่ย
ปรากฏว่าโอ้โหขายไม่ได้เลย
เพราะว่าลูกสาวอ่อนแอไปหมดนะครับ

พ่อค้าแม่ค้าในตลาดก็งงนะฮะ
เมื่อกลับบ้านจะหายเหมือนเป็นอีกคนเลย

แต่ทีนี้ก็ไปทำงานทำการไม่ได้ไงคุณ

แต่ว่าผีมันก็ตามมารังความตลอดเลยนะ

ทางพ่ออุ๊ยซึ่งเป็นพ่อของผู้หญิงคนนี้
ก็จะพาผู้หญิงพาลูกสาวไปหาหมอผี
สำนักเจ้าพ่อดาบหักบ้านน้ำชำที่ตำบลห้วยม้านะครับ
ก็ต้องข้ามตำบลข้ามอำเภอกันไปนะฮะ
เพื่อไปขอน้ำมนต์มาอาบมารดไล่วิญญาณร้าย
แต่ก็จะพาไปหาหมอของคลินิกโรงพยาบาลด้วย
ไปทั้งคลินิกไปทั้งโรงพยาบาลด้วยนะครับ
ทีนี้ตอนเช้าเราก็คุยกับผู้หญิงคนนี้อีกครั้งนะครับ
ผู้หญิงคนนี้บอกว่าเมื่อวานหลังจากที่ไป
สถานีตำรวจมาแล้วกลับบ้านมาแล้วนะฮะ
ยังไม่ทันได้ไปรดน้ำมนต์เลยนะครับ

กินไม่ได้นอนไม่หลับปวดหัว
เช้าวันนี้พ่อทำแกงผักมาให้กิน

ข้าเจ้าก็เจ็บข้างในนี่ไปหมดเลยนะฮะ
กินอย่างก็ไม่ได้นะฮะปวดหัวอยู่จะอี้นะฮะเนี่ย
หรืออยากจะให้หมอปลามาไหมล่ะ

หมอมาช่วยหน่อยหมอปลา
แต่ว่าถ้าหมอปลามาแล้ว

เหมือนว่าองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างที่บ้านนับถือ
พ่อปู่พญานาคหรือว่าสารพระภูมิอะไรเนี่ย
เพราะว่าหลังพอหมอปลาไปบ้านไหนนะ

ไปทุบตรงนั้นที่บ้านนี้เขาบูชาอยู่
ผู้หญิงคนนี้บอกว่าหมอปลามาได้นะมาช่วยรักษาหน่อย
แต่ว่าอย่ามาทุบทำลายองค์เทพที่บ้านเนี่ย
ใช้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเลยนะครับ
อยากให้มาถ้าจะทุบทำลายไปทุบผีนู่น

อย่าทุบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทางบ้านนับถือนะฮะ
ยังไงดีคุณเดี๋ยวก็คงประสานให้นะ
ต้องถามหมอปลาแหละว่าจะไปไหม
ที่เชียงรายขออภัยที่แพร่นะครับ

เวลาคุณสืบสกุลเห็นข่าวเรื่องหมอปลาแบบนี้
จะกริ้งกลางจะไลน์หาจะอะไรไหม
ไม่ทันได้อ่านข่าวนี้ก่อนไม่งั้นจะโทรหาเลย